คุณผู้ชมคะเห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็เกิดคำถามเลย
พนักงานส่งของคนนี้วันหนึ่งส่งได้กี่บ้านกัน

เพราะว่าคนนี้เขาไม่เน้นเร็วแต่เน้นบริหารเอวค่ะ

บอกแล้วไม่เน้นเร็วแต่เน้นเอวดีดีค่ะ
ลีลาและความฮานะฮะ
ลูกค้าที่รับก็เต้นไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วลูกค้าบางคนก็ไปคอมเมนต์นะ
บอกว่าอ๋อว่าแล้วโทรมาบอกว่ามีของจะมาส่งตั้งแต่เก้าโมง

พอไปติดอยู่บ้านอื่นแล้วก็เต้นอยู่แบบนี้

บ้านหนึ่งเต้นครึ่งวันอีกบ้านต้องรอไปก่อนนะ
บางคนก็บอกว่าเดินทางส่ง สิบห้า นาที

โอ้โห ผมเห็นคลิปของคนส่งของคนนี้หลายคลิปนะ
คือเขาเป็นคนทำคอนเทนต์แบบนี้แหละคุณ
เพื่อให้ลูกค้าได้เฮฮาสนุกสนานแล้วก็เต้นตามกันไปด้วย
แล้วก็จังหวะลีลาการเต้นของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนขายาว
เวลาการเต้นของเขาท่าทางก็เลยแบบตลกดี
ใช่ค่ะ นะฮะ
ก็คลายเครียดกันในช่วงนี้นะครับ